คุณเท่าพิพบนะครับกับคุณอนุทิน
เขาคุยอะไรออกรถออกชาติจับไม้จับมือกันเขาคุยอะไรกัน
ชาวเน็ตคุณผู้ชมครับเข้าไปเดาเข้าไปแต่งบทสนทนากันให้
นะครับนี่คือบรรยากาศตอนโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับ
เฉลยแล้วนะครับก็คือแบบนี้
คุณเท่าพิภพบอกว่าถามคุณอนุทินว่าพี่จะนั่งรัฐมนตรีสาธารณสุขอีกไหมครับ
คุณอนุทินตอบว่าไม่แล้วเพื่อไทยจะเอา
คุณเท่าพิพบถามต่อว่าผมถามหน่อยบุหรี่ไฟฟ้าหมอในกระทรวงเขาว่าไงกัน
คุณอนุทินตอบว่าน่าจะยากกว่าสุราอีกนะ
ก็ประมาณนี้ครับยินดีกับประชาชนทุกคนด้วย
ก่อนหน้านี้เคยมีสอสอบางคนนะครับพยายามทำให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย
จนเกือบจะนำเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณา
แต่คุณอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านนะครับ
ยืนยันไม่สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าให้ถูกกฎหมายครับ
นี่ที่เขาคุยกันเมื่อวานนี้คือเรื่องนี้ครับ